คุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องความน่ารักของ

แล้วก็ไม่ใช่เรื่องราวของหมอโอ๊คสามีคุณโอปอล
แต่ว่าเป็นรูปที่คุณโอปอลเนี่ยเขาแอบถ่ายสาวเบลล่ารานี
แล้วก็ลงพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่า
ทำไมถึงสวยขนาดนี้

โอ้โหจริงคือแบบไม่รู้จะอธิบายคำไหนนะครับ
ปล่อยให้ชาวเน็ตส่งเสียงเชียร์กันเต็มกำลังเลยค่ะ
เมื่อคุณแม่ลูกแฝดโอปอลปานิสราเขาโพสต์ภาพนางเอกสาวเบลล่ารานี
พร้อมกับแคปชั่นแซวแบบอารมณ์ดีบอกว่า
นี่คือแอบถ่ายนางตอนเผลอนะคะ

ตลกมากคุณพลอยพิมรจิตเนี่ยบ่อยมาก

ลอแล้วแล้วก็มีแฮชแท็กตามมาด้วยทำไม
แล้วก็แฮชแท็กว่าทำไมสวยพูด
ทำไมไม่เคยพลาดทำไม
แม่โอบไม่เข้าใจแม่บอกแบบนี้เท่านั้นแหละค่ะ
ก็มีเหล่าคอมเมนต์จากคนรักเบลล่านะฮะ
มาตอบกลับโดยทันทีเลยด้วยประโยคสั้นแต่ว่าแฝงไปด้วยความหวาน
เขาบอกว่าให้ไปถามพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มเวียสุกลวัฒน
ดูสิคะว่าทำไมเบลล่าถึงได้สวยขนาดนี้
และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคำตอบจากฝ่ายชายออกมา
แต่แค่ได้ยินชื่อของเวียแล้วก็เบลล่าเนี่ย
แค่นี้แฟนคลับก็โอ้ยฟินกันยกใหญ่แล้วคุณค่ะ
น่ารักอะ นี่เป็นความน่ารักที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็แฟนคลับเขาจิ้นกันอยู่แล้วแหละคู่นี้
แล้วคู่นี้ก็ยังแบบสถานะค่อนข้างจะปากแข็ง

แต่เอาจริงพี่โอปอลก็สวยสวยในแบบลุคเปรี้ยว

หลายคนมีพี่โอปอลเป็นไอดอลหนูบอกเลย
ดิฉันอยากให้อารินหรืออารันก็ได้ลองทำโทรศัพท์ลั่นใส่คุณแม่โอปอซะ ดี ลูกเผลอ ลูก เผลอๆเหรอเออไว้รอในอนาคตอาจจะมี

ยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดีๆ อีกต่อ